ท่านผู้ชมครับมีคดีของทางกลุ่มกปปศนะฮะ
วันนี้สารอาญานัดฟังคำพิพากษานะครับเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ
ในคดีที่แกนนำกปปศทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ
ตกเป็นจำเลยในคดีที่เกี่ยวข้องกับการล้มการเลือกตั้งนะฮะ
ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงการชุมนุมของกปปสกลางปีห้าหก

สเนี่ยสองกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ดนะฮะแต่การเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
วันนี้ฮะนี่คือภาพที่บรรดาแกนนำกปปสนะครับทั้งหมดเนี่ยสามสิบเก้าแต่มาสามสิบเจ็ดนะครับ
เนื่องจากหนึ่งท่านนี่เสียชีวิตไปแล้วอีกหนึ่งท่านนี่ถูกคุมขังในเรือนจำด้วยคดีอื่น
นี่นายสุเทพเทือกสุบัน เลขาธิการกบสก็นำมานะฮะ
มีรัฐมนตรีสามคนในชุดปัจจุบันด้วยนะฮะในครมชุดปัจจุบันที่เป็นอดีตแกนนำกปปสที่มาด้วยนะครับ
คดีนี้นะครับทางอายการได้เป็นโจทยื่นฟ้อง กลุ่มกปปศนะครับ
คือนายสุเทพกับพวกรวมสามสิบเก้าคนฐานร่วมกันเป็นกบฏ
และข้อหาอื่นกรณีการชุมนุมขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
นายมนตรีในขณะนั้นนะครับเมื่อช่วงปีห้าหกถึงปี
รวมทั้งการขัดขวางการเลือกตั้งสอสอนะครับและบุกยึดสถานที่ราชการ
สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสารได้มีคำพิพากษานะฮะ
เป็นสารชั้นต้นนะครับพิพากษาทั้งจำคุกนะฮะ
จำคุกให้รอลงอาญาก็มีทั้งยกฟ้องก็มีนะครับ
เดี๋ยวไล่ดูไปเลยนะครับผู้ที่ถูกสารพิพากษาจำคุกนะฮะ
มีดังนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นายสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะ
ถูกสารจำคุกห้าปีนะครับนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
ถูกสารสั่งจำคุกเจ็ดปีนายนัทพงศ์ทีพสุวรรณนะครับ
สารจำคุกหกปีสิบหกเดือน นายถาวรเสนเนียมห้าปีนะครับ
สารสั่งจำคุกนางสาวอัญชลีภัยรุยรักษ์นะครับ
สารสั่งจำคุกหนึ่งปีแต่ว่าโทษจำคุกนี่ให้รอลงอาญา
ใช่ค่ะ นะฮะแล้วก็ตามรายชื่อตามหน้าจอนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นายชุมพลจุนสัยนี่ถูกสารสั่งจำคุกเก้าปียี่สิบสี่เดือนนะครับ
นายอิสระสมชัย แล้วก็นายเอกณัฐพร้อมพันธ์ด้วยนะครับ
รวมทั้งอดีตพระพุทธอิสระนายสุวิทย์ทองประเสริฐสารสั่งจำคุก
สี่ปีแปดเดือนนะครับท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับ
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองคนละห้าปีด้วยนะฮะทั้งนายชุมพลนายอิสระ
นายนัทพล อดีตพระพุทธอิสระเรือตีแซมดินนายสำราญรอดเพชร
และนางทยาทีพสุวรรณนะฮะนางทยาทีพสุวรรณ
ภรรยาของนายนัทพลก็ถูกสารจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนด้วยนะฮะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนแล้วว่ารัฐมนตรีสามคนของรัฐบาลชุดนี้
ต้องหลุดจากตำแหน่งทันที ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ตามกฎหมายใหม่ที่ไม่ต้องรอถึงคดีสิ้นสุดที่ศาลดีกา
ถ้ามีคำพิพากษาจำคุกจากศาลชั้นต้นก็ต้องว่างเว้นก็ต้องหลุดพ้นจากตำแหน่งทันที
เดี๋ยวก็ต้องมีการปรับคอรมอใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันการยื่นขอประกันตัว ประกันตัวค่ะก็มีได้ประกันตัวไปบางส่วนนะคะ
นายสมศักดิ์โกสัยสุข นายคมสรรทองสิริ นายสาวิทแก้วหวาน นายสุริยะสายกตศิลา
สำรานรอดเพชรในอมรอมรรัตนานนท์ มูลค่าการประกันตัวคือวงเงินหกแสนบาท ครับ
แต่ว่านายสุเทพนายชุมพลนายพุทธิพงศ์นายอิสระนายถาวรนายนัทพล
อดีตพระพุทธอิสระเรือตรีแซมดีนเนี่ยค่ะ ครับ
สารให้ส่งคำร้องขอประกันตัวให้สารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาคำสั่ง
ดังนั้นวันนี้ก็ต้องถูกควบคุมตัวไปอย่างเรือนจำนะคะ

ถูกต้องค่ะแต่ วันนี้อาจจะไม่ทันด้วยช่วง เวลานะคะ นะฮะครับ อืม